ส่วนไฮไลท์นะครับของการแข่งขันกีฬาในบ้านเรานะครับ
อย่างฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลกพีทีทีบูเวฟชนบุรี
นั้นก็ประเดิมเก็บสามคะแนนได้ครับ
เตะกันที่บางกอกฟุตซอลอารีน่านะครับเป็นโทรเมนต์ยิ่งใหญ่ระดับโลกที่
เราได้โอกาสเป็นเจ้าภาพ แล้วก็จะวัดศักยภาพของสโมสร
ฟุตซอลไทยและนักฟุตซอลไทยในการแข่งขันระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง
หลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับรวมตัวกันได้ไม่นาน
ชลบุรีเนี่ยขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากการซ้ำของอภิวัฒน์แจ่มเจริญนะครับ
แล้วก็มาได้จุดโทษครับ
นาทีสิบสี่ครับแอตเลติโก้ได้จุดโทษนะครับ
จากการทำฟาวครั้งที่ห้าของบูเวฟแล้วก็มีแดงด้วยครับ
แดงของกฤษฎาวงแก้วนะครับถูกไล่ออก

แล้วก็เป็นทางโรดิโก้สังหารเข้าไปตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
นาที สิบแปด ครับยูเซฟอาลีเนี่ยไปยิงจุดโทษจุดที่
ให้ทีมเยือนแซงนำสองหนึ่งนะครับก่อนที่ซาป้าจะตีเสมอครับ
นาที ยี่สิบสอง แล้วก็ขึ้นนำอีกครั้งครับแอตเลติโกจากลูกโหม่งของฟาบิซิโอ
นาทียี่สิบห้า แล้วก็ตีเสมอจังหวะนี้ครับชลบุรี
สามสาม จากซาป้าทียี่สิบเจ็ดเป็นการยิงฟรีคิก
แล้วก็สุวุฒิเถื่อนกลางครับซัดไปชนคาน
ซาป้าตามซ้ำครับนาทียี่สิบเก้านะครับแฮตทริกของเจ้าตัวครับ
และเป็นประตูชัยให้กับชลบุรีพลิกกลับมาชนะ สี่ต่อสาม ประเดิม สาม แต้มแรกได้สำเร็จ
รวมถึงทำให้สโมสรนะครับตัวแทนจากไทยสามารถปลดล็อกคว้าชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรหลังจ